ดูจากสถานการณ์วันนี้เนี่ยในตัวเลขนะครับทุกผู้ชมครับ
ประเทศไทยนะครับพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นเพียงสามรายนะฮะ
เป็นผู้ที่ติดเชื้อจากการไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยเดิมสองราย
แล้วก็เป็นผู้ป่วยที่อยู่ในสถานที่กักกันของจังหวัดนราธิวาสหนึ่งราย
วันนี้ไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับ
ขณะนี้ถ้าดูตัวเลขสะสมนะครับไทยมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว สองพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ราย
รักษาหายแล้ว สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ราย เสียชีวิตสะสม ห้าสิบสี่ ศพ
เท่ากับว่ายังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกรายเท่านั้นนะครับ
วันนี้มีรายงานข่าวเรื่องการพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึง สี่สิบ รายที่จังหวัดยะลา
โศกสบคบอกว่าเป็นการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในแปดอำเภอของจังหวัดยาลา
มีอยู่ประมาณสามร้อยสิบเอ็ดคนผลออกมาเป็นลบสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนผลยืนยันติดเชื้อสี่สิบคนนะ
ถือเป็นจำนวนที่มากผิดปกตินะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับตอนนี้ต้องรอผลการยืนยัน
จากการตรวจหาเชื้ออีกครั้งหนึ่งคาดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีแถลงนะครับ
อีกมุมนึงเนี่ยก็คือเรื่องของการผ่อนปลนกิจกรรมและมาตรการต่าง
ใช่ค่ะวันนี้เนี่ยหลายคนรู้สึกว่าฉันได้รับการปลดปล่อยเป็นอิสระนะคะ
ว่าจะเป็นร้านตัดผมร้านอาหารสวนสาธารณะแล้วก็ที่สำคัญค่ะ
ทองแดงเขาบอกเขารอมาหลายสิบวันแล้วนะคะสำหรับการให้จำหน่ายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล
แล้วมันก็เกิดเป็นภาพนี้ในโลกโซเชียลคุณผู้ชม
สุราเบียร์วายต่าง ห้างแทบแตกค่ะ

คนเนี่ยไปต่อคิวรอรุมเนี่ยทางห้างเขาก็มีการเอาแบบ
พวกเบียร์เหล้าต่างที่มันเป็นรังอย่างนี้
ขนเข้ามาเติมคนก็ไปแห่ซื้อแห่ฮิ้วแห่หยิบกัน
ซุปเปอร์เอยห้างค้าปลีกเอยแทบแตกจริงนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าขายของชำต่างก็เติมของกันใหญ่เลยค่ะ
ส่วนใหญ่หลายคนซื้อเป็นรังเพราะไม่มั่นใจ

ที่เขายอมให้ขายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอลผสมอยู่แบบนี้นะคะ
คือพอเห็นภาพนี้มันมีคำถามขึ้นมาทันทีว่า
เอาแล้วมาตรการในการที่จะเว้นระยะห่าง
ป้องกันการแพร่ระบาดล่ะเพราะว่าโอ้โหมากันแบบ

หนึ่งในหนึ่งในห้างค้าปลีกที่เอ่อเป็นเป็นจุดจำหน่ายนะคะ

หลายคนมีความกังวลเรื่องการรักษาระยะห่างในการซื้อสินค้า
แต่ด้วยความที่ช่วงแรกคนมาออกันเยอะมาก

แต่ช่วงแรกมันยังจัดการได้ไม่เรียบร้อย

แล้วก็บอกว่าอยากให้ทุกท่านมั่นใจว่า
ในการที่จะเว้นระยะห่างแล้วก็จัดระเบียบ
ในการซื้อเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์ให้ดีกว่านี้

ระยะห่างรักษาระยะห่างกันอย่างน้อยคนละหนึ่งเมตรอืม

ก็ลงพื้นที่ไปสำรวจหลายจุดนะฮะ

คือปฐุมธานีพิศนุโลกเพชรบุรี

ที่ผู้ว่าเขาสั่งห้ามขายต่อนะฮะ
ที่เหลือคือให้ขายได้แต่ต้องซื้อกลับไปกินที่บ้าน
หลายแหล่งนะฮะที่เราไปดูภาพบรรยากาศมา
ก็จะเป็นลักษณะเหมือนที่ท่านเห็นนะครับ

พ่อค้าแม่ค้ารายย่อย
มาซื้อจากห้างใหญ่เอาไปขายที่ร้าน
โชว์หวยตามร้านค้าต่าง
หรือคนที่มาซื้อไปบริโภคเองที่บ้าน

อย่างปฐุมอย่างเงี้ย มันเหมือนจะให้ขายก็ขาย
คนเขาก็ต้องข้ามจังหวัดมาซื้อใช่ไหมล่ะปทุมกับกรุงเทพแต่กรุงเทพขายได้ปทุมขายไม่ได้อ้าวเขาก็ต้องข้ามมาซื้อ อ่านี่ฮะ
พ่อค้าแม่ค้าที่ปฐุมธานีบางร้านเนี่ยบอกเลยบอก

เส้นเดียวเองอะแบบนิดเดียวแค่ก้าว

ไปซื้อที่นนทบุรีกันหมดเขาก็เปลยมาด้วยความน้อยใจ
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่านี่ก็เป็นอำนาจของผู้ราชการจังหวัดแต่ละจังหวัด
ที่ท่านก็คงจะพิจารณาแล้วว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ย
ส่วนอีกหนึ่งสถานที่ที่มีคนไปกันเยอะเหมือนกัน
เหมือนได้ปลดปล่อยก็คือสวนสาธารณะนี่แหละค่ะ
เราไปดูที่สวนวชิระเบนจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟนะคะ
สถานที่ที่หลายคนชอบไปออกกำลังกายกันใกล้กับไทยรัฐนี่แหละ
คนไปกันเยอะมากค่ะแต่ทุกคนก็ทำตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะ
คือสวมหน้ากากอนามัยมีการผ่านจุดคัดกรองวัดไข้แล้วก็ค่อยไปทำกิจกรรม
บางคนก็มาเป็นครอบครัวค่ะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง
หลังจากที่หลายคนกักตัวอยู่บ้านนานจนบางคนเฉาแล้วอะ
อันนี้คือเรื่องของกิจกรรมที่ผ่อนปลนนะฮะ
แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่เป็นเป้าประสงค์หลักในการผ่อนปลนในช่วงเวลานี้เนี่ย
คือเรื่องของร้านค้าร้านขายการค้าขายต่าง
ด้วยมาตรการที่เข้มข้น ปิดกิจการต่างๆที่จะมีคนแออัดยัดเยียดต่างๆเนี่ย
มันก็นำมาซึ่งของปัญหาเศรษฐกิจ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอย่างเนี้ยวันนี้เรื่องของร้านค้าต่างเนี่ยก็เปิดได้แล้ว ใช่ค่ะ
ใช่ไหมร้านตัดผมวันนี้ก็เปิดได้แล้ว
ได้เหมือนกัน แต่ต้องมีมาตรการในการเว้นระยะห่าง
เพราะถ้าไม่ให้เขาเปิดไม่ผ่อนปนเลยเนี่ยเขาก็ไม่มีเงิน

พอเขาไม่มีเงินเศรษฐกิจมันก็ไม่หมุนเวียนมันก็ลำบาก

ใช่ค่ะก็ทำตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะ
เราจะได้ค่อยผ่อนปลนกันได้มากขึ้นใช้ชีวิตกันได้สบายมากขึ้นด้วย
ครับแต่ก็ต้องอย่าลืมนะฮะกาดอย่าตก

กิจกรรมกิจการไหนที่เขาผ่อนปลนแต่ตัวเราไม่ผ่อนปลน
ตัวเราเนี่ยต้องเข้มงวดกวดขันกับตัวเองและครอบครัวก็เชื่อว่าจะป้องกันได้แน่นอน